งั้นเดี๋ยวโทรสั่งก่อน โทรสั่งได้เลยโทรสั่งได้เลยเดี๋ยวนี้ก็ Delivery โทรนี่ โทรสั่ง กดกดยังไม่
ทีนี้ก็ไม่มา โทรเลย โทรเลย เอาโทรโทรโทร นี่เดี๋ยวโทรก่อน โทรสั่งเกี๊ยวซ่า ร้านเกี๊ยวซ่า ร้านเกี๊ยวซ่า อ่าอ่าฮัลโหลสวัสดีครับ สั่งเกี๊ยวซ่าหน่อยครับ เกี๊ยวซ่าทอดไส้ทุเรียนนะครับอะอะไรนะ โทรหาใครเนี่ย อ๋อ

นะที่จังหวัดนครสวรรค์ร้านเกี๊ยวซ่า

เดี๋ยวสั่งให้เป็นเกี้ยวซ่าไส้ทุเรียน

เป็นไง วางวางวาง นี่แหละหน้าตาของเกี๊ยวซ่าทุเรียนทอดไส้หมอนทองครับคุณผู้ชมครับร้านเกี๊ยวซ่าปอห่อนะครับ
ร้านนี้เขาเคยนำเสนอมาแล้ว

ในช่วงวันวาเลนไทยไงช่วงนั้นก็ in love กันไป
ตอนนี้นะครับเขาคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาครับ
ก็คือคุณสุภัยรัฐวิเชียนกัลยารัฐนะครับ

ก็เล่าว่าปกติทำเค้กทุเรียนเป็นผลิตภัณฑ

ในช่วงที่ทุเรียนมันเป็นหน้าทุเรียนแบบนี้
แต่ในปีนี้นะครับลองทำแบบใหม่ดู
เกี้ยวซ่าไส้ทุเรียนเอามาทานในครอบครัวก่อน
แล้วก็ขายให้กับขาประจำบ้าง
ลูกค้าประจำลองดูซิว่าเป็นอย่างไร
ปรากฏว่าการตอบรับดีเยี่ยมเลย
คนถามหาตลอดตลอดก็เลยเอามาทำขายจริงจัง
ตอนนี้นะครับกลายเป็นเมนูยอดฮิตของทางร้านไปซะแล้วครับ

ทางร้านเนี่ยนะเขาจะเลือกใช้ทุเรียนหมอนทองที่คัดแบบกรอบ

ถูกต้องเอามาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ

แล้วก็ห่อด้วยแผ่นเกี้ยวซ่า
จับกรีบให้มันดูสวยงาม
แล้วก็ตั้งน้ำมันให้มันร้อนพอประมาณนะครับ
แล้วก็นำเกี้ยวซ่าทุเรียนลงไปทอดอุณหภูมิที่มันเหมาะสม
จนแผ่นเกี้ยวเนี่ยมันพองกรอบ
ก็ตักขึ้นมาเสด็จน้ำมันใส่จาน
แล้วก็พร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าได้ทันทีเลยทีเดียว
ผ่าครึ่งอย่างนี้นะแล้วก็เห็นราดแบบนี้
ซอสซอส ทุเรียนใช่ไหม คือ มันเป็น เกี๊ยวซ่ามันเป็นของหวานหรือของคาว

ของว่างก็ได้ของขาวเป็นอาหารที่แบบว่าทานแบบเรียกน้ำจ้อย
ตอนนี้ยังไม่ว่างนะเดี๋ยวสักพักนึงว่างแน่
ตอนนี้เต็มจานอยู่แต่จาน กินเกลี้ยงไง
ส่วนราคานะครับกล่องละร้อยบาท

แบบนี้นะ อ่าใครอยากลองนะไปสั่งกันได้
ผมขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้ละกันหมายเลขที่ผมโทรไปนี่แหละคุณผู้ชมครับ
แปด แปด แปด สาม หก ห้า สี่ นะครับหมายเลขนี้นะ

ไม่ใช่ไก่ย่างไม่ใช่ไก่ทอดไก่ย่างด้านข้างเขา
เอออุ๊ยน่าทานจริง
ว่าแต่ที่คุณโทรมานี่มันถึงยังไง
เดี๋ยวน่าจะมาแล้วได้ข่าวว่ามาแล้วนะ
เขามีโทรมาอีกไหมว่า นี่นี่นี่

มาพอดีเลยอะ เออฟึ่มนี่มาแล้ว
มาแล้วพี่วินพี่วินขอบคุณมากเลยครับ

คุณสิคุณเป็นคนโทรคุณก็ต้องจ่าย
พอดีเดี๋ยวนี้เขาสังคมยุคใหม่ไร้เงินสด

เอามือถือไปแทนไหม?
เอางั้นเดี๋ยวโอนเข้าไป

แล้วมันกล่องมันว่างไงไม่ ไม่นู่นเอามา

รับรองไม่มีกลิ่นฉุนไม่เหม็นหืน

จะทานเนี่ยนะก็เอาไปอุ่นก่อนเข้าไมโครเวฟ
ค่ะมันก็จะร้อนกรอบ
คงคุณภาพเหมือนทำสดใหม่เลย

แล้วที่สำคัญนอกเหนือจากนี้สั่งเกี้ยวมานะ

มุมไม่เจอคุณหาไม่เจอ
อันนี้เป็นซอสช็อกโกแลต

นี่แล้วส่วนนี้เป็นนมข้นหวาน

แล้วส่วนนี้พิเศษสุดนะครับ

ข้างในนี้เกี้ยวซ่านี้เป็นไส้อะไร?

ใครที่เป็นสายทุเรียนชอบทานทุเรียนก็ลอง
เมนูนี้ดูรับรองจะติดใจนะจ๊ะ

กล่องเดียวร้อยหนึ่งยังไม่มีปัญญาจ่ายพี่วินเลยเนี่ย